ดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อายุทยานะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจได้รับแจ้งหนุ่มวัยสามสิบหกเนี่ย
เสียชีวิตจากอาวุธปืนทีนี้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าในบ้านมีอยู่สามคนเจ้าของบ้านนอนอยู่ชั้นบน
ทีนี้เหลือสองคนที่มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
อยู่ด้วยกันสองคนปรากฏว่ามีคนหนึ่งตายเพราะถูกยิง

ส่วนอีกคนบอกว่าปืนเขาลั่นครับคุณตำรวจ

อาศัยช่วงชุลมุนที่ตำรวจกำลังตรวจสอบพื้นที่เนี่ย
คนที่บอกว่าปืนลั่นเนี่ยหายไปจากจุดเกิดเหตุ ครับ เออฮะ ใช่ฮะมันมีพิรุธไงคือ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนเจ็บอะ ถูกไหมคนที่โดนยิงอะคุณก็ต้องอยู่แล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจสิจะได้บอกว่าปืนลั่นเพราะอะไรใช่คุณต้องให้การนะแต่คุณหนีหายไปคุณกลายเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ดึกที่ผ่านมานะครับตำรวจสพบางบานจังหวัดพระนครสิทธิยาเนี่ยรับแจ้งเหตุครับ
มีคนถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางบาน
ทราบชื่อก็คือนายดะนุพลเนธงามอายุ สามสิบหก ปี
ก็ถูกยิงบริเวณชายโครงซ้ายกระสุนปืนฝังในจำนวนสิบสองเมตร
ส่วนที่เกิดเหตุคือบ้านเล็กที่หนึ่งทับหนึ่งหมู่สามอำเภอบางบานนะครับ
ตำรวจก็มาตรวจสอบตรงใต้ถุนบ้านกั้นเป็นห้องนอน

ที่บริเวณลานหน้าบ้านพบกองเลือดฮะ
ตรวจสอบภายในห้องนอนชั้นล่างตรงใต้ถุนนี่แหละครับ
พบที่นอนมีปืนลูกซองแบบไทยประดิษฐ์ตกอยู่หนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองคาอยู่

เจ้าของบ้านคือนายจตุพรอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองอยู่ชั้นบน

ก็คือคนตายกับคนที่หลบหนีไป
คนตายก็คือนายดานุพลเป็นลูกพี่ลูกน้องของผม
ส่วนนายเบียร์นะฮะเป็นเพื่อนที่มาขออาศัยอยู่บ้านนี้
ทั้งสองคนนั่งเล่นอยู่กันที่ห้องใต้ถุนบ้านนี้
จากนั้นเจ้าของบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

พบว่านายดานุพลถูกยิงอาการสาหัส

ก็เลยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ขณะนั้นนายเบียร์นะบอกว่าปืนลั่นปืนลั่น
ซึ่งตัวเจ้าของบ้านก็ไม่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดไง

หรือว่าปืนลั่นแล้วก็ปืนกระบอกที่พบในจุดเกิดเหตุเป็นของใครนะครับ
ส่วนระหว่างที่ทั้งกำลังช่วยเหลือนำตัวนายดานุพลไปส่งโรงพยาบาล
แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ช่วงจังหวะชุลมุนในการช่วยเหลืออะไรแบบนี้ครับ
ปรากฏว่านายเบียร์ที่บอกว่าปืนลั่น
หลบหนีออกจากบ้านที่เกิดเหตุกลายเป็นผู้ต้องสงสัย

ล่าสุดนะฮะตัวนายเบียร์โทรมาขอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ตำรวจสืบสวนสพบางบานคุมตัวนายเบียร์บัวขาวอายุ ยี่สิบเก้า ปี
มาสอบสวนเก็บคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็ดีเอนเอไว้เป็นหลักฐาน

เขาบอกว่าปืนในที่เกิดเหตุเป็นของนายดานุพลคนตายนั่นแหละครับ
ก่อนเกิดเหตุเขายอมรับว่าเขานั่งเล่นกันอยู่สองคน

นายดานุพลนอนคว่ำหน้าในห้องแล้วกำลังค่อยลุก
จากนั้นเสียงปืนดังลั่นทันที
รู้ว่านายดานุพลพกปืนไว้ที่เอวที่ตัว
ทำให้กระสุนมันลั่นใส่ตัวเขาเอง
ระหว่างนั้นผมก็พยายามช่วยเหลือปั๊มหัวใจ

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเกิดเหตุการณ์ที่ผมไม่ได้ไปรายงานตัวที่ศาล

ผมก็เลยตัดสินใจหลบหนีนะครับ
จนมามอบตัวให้กับตำรวจ
ผมมานอนเล่นโทรศัพท์อยู่เขาก็นอนหลับ
นอนคว่ำหน้าแล้วเขาค่อยลุก

ผมก็ไม่รู้ว่าเขาพกปืนมารู้รู้ตอนที่ปืนลั่นเลยครับ
แล้วแต่คิดครับรอผลพิสูจน์เอา

ครับ และอันนี้พี่เสียไหม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง ก็เสียใจครับ

แต่ว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้สาภาพ
ตำรวจแจ้งข้อหาไว้ก่อนกับนายเบียร์ในความผิด
ข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนความผิดอื่นหรือว่าจะเป็นมือยิงหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
แต่สำหรับนายเบียร์ตำรวจมีข้อมูลว่า

จะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้เพียงหนึ่งปี
และสิ่งที่เขากลัวก็กลัวเรื่องของการไปรายงานตัวกับศาลนี่แหละ

ตำรวจต้องทำงานต่อในการคลี่คลายปมให้ได้นะครับ